ต่อกันที่พี่ป๊อปอารยากันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้พี่ป๊อปได้ออกมาแจ้งนะคะว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้ว
เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ด้วยโรคสมองน้อยฝ่อซึ่งคุณแม่เนี่ยรักษาตัวมานานนับสิบปีแล้วนะคะ
โดยเมื่อช่วงเช้าพี่ป๊อปอารยาก็ได้เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมสอนโยคะด้วยใบหน้าที่สดใสมากขึ้นแต่ก็ยังยอมรับนะคะว่ายังทำใจไม่ได้ซึ่งเจ้าตัวและครอบ
ที่แสดงความห่วงใยและตั้งใจเก็บศพคุณแม่ไว้เจ็ดวัน
งดรับพวงหลีดทุกชนิด
และจะทำพิธีทางศาสนาอย่างเรียบง่าย
พร้อมกับฝากแง่คิดไปถึงทุกคนว่า
ควรจะดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดค่ะ

ยังตกใจอยู่แม่ไม่หายใจแล้วเนี่ย
มันก็ นะมันหนักพอสมควร
ที่เราจะต้องรับใจได้ว่าเขาไม่หายใจแล้วคือ

อยากจะรีบกลับไปบ้านไปหาน้อง

ตอนนี้คือพยายามต้องเอาศพไปเก็บไว้ที่บ้าน
เพราะว่าน้องชายยังทำใจไม่ได้
สิ่งที่หนักที่สุดในชีวิตเนี่ยคือการจะขาดแม่ แล้วเราดูแลแม่มาต้องแบบ หกเจ็ดปีตั้งแต่แกเกษียณ นะ มันก็ คิดถึงแกคิดถึงแกมากอาทิตย์ที่แล้วเองที่ลาแม่ไป แล้วบอกที่จะกลับมานะกลับมาคืออยาก
จะบอกไว้จริงๆว่าแบบ เราไม่รู้ว่าเวลามันสุดท้ายเมื่อไหร่ จะบอกทุกคนว่าถ้ามีใครที่รักและกอดเขาเยอะๆแล้วให้อโหสิกรรม ให้อภัยเถอะเพราะว่าตอนมันสายเกินไปมันจะมันจะเห็นค่าของชีวิตมันจะเห็นค่าของความรัก ตอนมันไม่อยู่แล้ว